โอ้โหเจอหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะคะ
แล้วก็มีคนดูเนี่ยเป็นล้านล้านคนเป็นล้านล้านวิว
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ดาวรุ่งกำลังจุติลงมา
คำว่าดาวรุ่งจุตินี่หมายคุณหมายถึงคนที่เขาจะไป
โคเวอร์กันเขาบอกว่าคุณเอ๋ปารินาไงจะใครกันอีกล่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เธอไปออกรายการ
ที่จะต้องไปป้ากับคุณปุ๋มบุ๋มมนัดดา
มันมีหลายประโยคมีหลายช่วงตอนที่น่าโคเวอร์มาก
และนี่คือคลิปที่โคเวอร์คุณเอ๋ปารีนา
และเขาบอกว่าคนดูเป็นล้านล้านคนแล้วตอนนี้
ทำไมหน้าเหมือนจังอะ เอาเหมือนมากเหมือนมากให้คุณผู้ชมดูค่ะ เออ แสดงป่ะเนี่ย แสดงป่ะเนี่ย แสดงอะไร ไม่เคย ไม่ใช่นักแสดงแสดงไม่เป็นไม่
เคยแบบว่าวันหนึ่งด่าด่าด่าด่าเช้าร้องไห้ แสดง ไม่ ไม่เป็น อ้าว อ้าว เอาเอา เอา เอาเอา เท่ากับแขวะพี่บุ๋มไหมอย่างนี้ แขวะไหม ร้อนไหมอะ ไม่ร้อนก็ไม่ได้แขวะ มีคิวว่างมาเล่นละครให้เชนไหมฮะ Club Friday สักเรื่องไหม พอมีคิวไหมขอเชิญมาเล่นละครหน่อย
ไม่เป็น เล่นไม่เป็น ไม่เป็น เหรอฮะ
ส่งบทไปให้ Club Friday หน่อยซีซั่นหน้า
เล่นไม่เป็น เล่นละครไม่เป็น ฮะ อ๋อ

เออทำไมเหมือนอะไรขนาดนั้น
ทำไมเหมือนทั้งปากทั้งสายตาทั้งการหันหน้า
นี่คือศิลป์แห่งการโคเวอร์

เดี๋ยวมาแน่ผมว่าเดี๋ยวดาราต้องต้อง cover แน่นอน
องศาปากกับองศาตานี่คือคือคุณเอ๋เลยอะ
แล้วเขาตั้งใจแต่งตัวมาให้สีทึมคล้ายวันนั้นเลย
เผ่าทรงผมก็เหมือนกัน
จะมีคนมาคอปเวอร์คุณเอ๋มากขึ้นแหละ